เขาบอกว่าวิวสูงจะได้เห็นเมืองรอบแล้วดูอากาศดี

แต่ว่าคราวนี้ค่ะขึ้นไปสูงจริงคุณผู้ชม
ขึ้นไปที่ไหนล่ะไปที่เสาเครนก่อสร้าง
แปลว่าเขาไม่ได้ปกติแน่ขึ้นไปดมกาวอยู่แบบนี้คุณผู้ชม

ใช่ค่ะจุดที่เกิดเหตุนี้นะบริเวณหน้าห้างลีมาซูเปอร์
ค้าส่งตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองตรัง
แล้วผู้ชายที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะอยู่บนปลายตรงนั้นน่ะนะคะ
เสาเครนก่อสร้างเนี่ยคือนายมนตรีอยู่พิทักษ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นชาวกาญจนบุรีเขาไปพักอยู่กับพี่ชาย
แล้วก็รับจ้างทำงานก่อสร้างไปนั่งแบบสบายใจเฉิบเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ย
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะก็มามุงดูเหตุการณ์

นำรถกระเช้าเตรียมที่จะรับหนุ่มรายนี้ลงมา
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสามโมง
จนถึงหกโมงเย็นคุณผู้ชมเกือบสามชั่วโมงนะคะ
ทีนี้เอารถเอาอุปกรณ์ทุกอย่างมาเตรียมรอไว้แล้ว
จนกระทั่งนายมนตรีที่ปีนขึ้นไปเนี่ย
ยอมเดินไปที่เสาเครนแล้วค่อยเนี่ยดูค่ะ
ไต่ลงมาอย่างปลอดภัย
ทีนี้พอลงมาถึงข้างล่างแล้ว
ตำรวจก็เอาตัวไปสอบสวน
นักข่าวก็ถามถามว่าเขาบอกว่ายังไง

ตำรวจบอกว่าอ๋อบรรยากาศเมืองตรังสวยงาม
เป็นเมืองท่องเที่ยวลมพัดเย็นสบาย

ด้านร้อยตำรวจเอกพรศักดิ์โออิน
รองสารวัตรปราบรามสพเมืองตรังก็บอกนะคะ
บอกว่าเมื่อ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตำรวจเห็นนายมนตรีไปนั่งดมกาว

ทุกคนก็หวาดเสียวกลัวว่าจะเป็นอะไร
ต้องรอให้พี่ชายมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก่อน
ว่าน้องสรุปยังไงมีพฤติกรรมอย่างนี้
มานานแค่ไหนแล้วแล้วจะดำเนินการอย่างไรนะคะ